การฝึกซ้อมที่บอกว่าชนะทิพย์มีอาการไข้เล็กน้อยนะครับ

โอกาสไปพูดคุยชนาธิปมาเขาบอกว่าเขานี่เคยมีฝันร้ายในการไปเล่นที่เมียนมาเดี๋ยวไปติดตามเขาหน่อยนะครับกับเรื่องราวนี้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ ค่ะค่ะการเดินทางอุ่นเครื่องกับทีมชาติพม่า
ที่เมืองมันดาเลของทีมชาติไทย
อย่างชนะทิพย์สงกระสินอยู่ในรายชื่อด้วย
ซึ่งในแง่ประโยชน์ของการใช้งานแล้วนับว่าชนะทิพย์สามารถช่วยทีมชาติไทยได้อย่างแน่นอน
อย่างไรก็ตามชนะทิพย์มีประสบการณ์ที่ไม่ดีนักกับประเทศพม่า
มีโอกาสเดินทางมาอุ่นเครื่องที่ประเทศพม่าแห่งนี้
และได้พูดคุยหยอกเล่นกับเพื่อนถึงพระมหาธาตุเจดีชเวดากองด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ
ทำให้ชนะทิพย์ได้รับอาการบาดเจ็บจนถึงขั้นขาหักรวมถึงอาการไข้ที่เล่นงาน
ต้องเดินทางกลับประเทศไทยก่อนกำหนดถึงสองครั้ง
ก่อนที่ในศึกซีเกม สองพันสิบสาม ชนาทิพย์จะได้มีโอกาสสักการะและขอขมาที่พระมหาธาตุเจดีย์ชเวดากอง
ทำให้ซีเกมส์ในครั้งนั้นทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองมาครองได้สำเร็จ
เช่นเดียวกับในศึกฟุตบอลอาเซียนคลับ สองพันสิบหก รอบรองชนะเลิศ
ชนะทิพย์ทำผลงานบนแผ่นดินพม่าได้ดี
ด้วยการมีส่วนจ่ายบอลให้ธีรศิลป์แดงดาทำประตูให้ทีมชาติไทยขึ้นนำในเกมวันนั้น
ก็ไปขอขมาอะไรอย่างนี้ครับว่าคือผมไม่อยากเจ็บแล้ว
ผมเคยเจ็บหนักที่นั่นแล้วก็ป่วยหนักที่นั่น
จนทำให้ผมหวังใจว่ายังไงต่อให้ผมไม่มีบอลเตะหรือมีบอลเตะ

แต่คือเราไปเตะนามทีมชาติอย่างน้อยเราก็จะพยายามแบบขอร้องว่าอย่าให้ผมเจ็บเลย
อะไรเงี้ยขอให้ทีมชาติไทยชนะอะไรเงี้ยเพราะว่า คือกลัวกลัวเจ็บที่สุดแล้วเล่นฟุตบอลอะไรเงี้ย
ว่าความหลังจะยังฝังใจชนะทิพย์
แต่เมซิเจยืนยันว่าเกมที่ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติพม่าในวันที่ ห้า ตุลาคมนี้
หากได้รับโอกาสจากมิลวานรายวัช เขาก็พร้อมจะทำผลงานให้ดีที่สุด
ผมก็เคยพูดเสมอว่าเราเล่นเพื่อนามทีมชาติทีมชาติของทุกคนอะไรอย่างนี้
คือเราต้องเอาชนะให้ได้ไม่ว่าจะเจอทีมชาติไทยหรือว่าไม่ว่าจะเจอทีมชาติอะไรที่แข็งแกร่งกว่าเรา
ยังไงพวกเราลงไปเล่นพวกเราพยายามที่อยากจะชนะแล้วคือเราอยากชนะอยู่แล้ว
อดีตที่ไม่น่าจดจำแต่ปัจจุบันชนาทิพย์พร้อมที่จะสร้างโอกาสที่ได้รับให้ดีที่สุด
พร้อมลบฝันร้ายบนแผ่นดินพม่าให้หายไปอย่างสมบูรณ์
วีรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน